แต่บางคนคุณผู้ชมค่ะก็หวานแล้วหวานอีกทั้งในสื่อทั้งนอกสื่อ
จะบอกอย่างนี้นะคะถามก่อนแล้วกันเวลาคุณเนี่ยมีคนดีของหัวใจ
คุณขวัญคุณพลอยแบบยังไม่ใช่แฟนนะคุณเรียกกันว่าอะไรดี

ยนแล้วกันเพี้ยนกับแฟน

อาจจะยังไม่ใช่แฟนแต่ก็อาจจะมีสเตตัสคำเรียกกันอื่นนะคุณผู้ชมนะ
เราขอเรียกคนกลุ่มนี้ว่าไอ้เต้าคลั่งรักก็แล้วกัน
ในวงการบันเทิงเนี่ยก็มีหลายคู่เหมือนกัน
ยังคงแทงกั๊กความสำคัญความสัมพันธ์นะ
จะเรียกแฟนก็ไม่แฟนสักทีอุ้ยหงุดหงิดใจนะคุณผู้ชม
แต่ความหวานเนี่ยดูแลกันดีเลย

ยังไม่เรียกแฟนหรอกค่ะแต่ว่าขอเรียกบูบู
เฮียบอยปกรณ์กับน้องเฟย์นั่นเองค่ะ
ที่บอกว่าสถานะความเป็นบูบูตอนนี้สบายใจสุดเลย
ยังไม่ต้องเป็นแฟนก็ได้แต่เขาเป็นบูบูกัน

ไม่ต้องพูดถึงดูจากรูปที่เฮียบอยเขาขยันอัพลงโซเชียล

แต่ละเดือนนี้นะไม่ว่าจะเป็นเดือนมีนาแล้ว

อะไรอย่างนี้นะคะก็รอดูไปนะคะ

เดือนนี้เดือนพฤษภาคมเฮียจะมีแคปชั่นอะไร

ดิฉันไม่คลั่งรักไงอ่านแล้วงง
เพราะว่าการออกเสียงคนข้างรัก
มันต้องแบบว่าผิดเพี้ยนไปวรรณยุกต์อะ อ่าแอ เออ แอ feel feel แบบคุณ โอลิฟ โตเกียวมิวสิกไหมคะ เออ เออ บูอ๋อ มันต้อง เสียงว่าอะ นั่น นั่น น่ะ เออ เออ เขาเรียกกันว่าอะไรนะคูโบ เออ เออ เอออะไร อย่างนั้นนะคะอะต่อกันที่มนรักบางกระเจ้ากันบ้างดีกว่านะ จ้ะ

ความสัมพันธ์ก่อนหน้านี้ว่าแหม
เราก็ผู้หญิงอะเนาะเป็นคนมาพูดก่อน

ก็ให้พี่นักข่าวไปถามจากผู้ชายก็แล้วกัน

ถึงจะไม่เรียกแฟนแบบเต็มปากนะคะ
แต่อาการคลั่งรักของคู่นี้คุณผู้ชม

ทั้งรูปช่อดอกไม้เอ่ยผลัดกันส่งให้อย่างนี้
หรือจะเป็นรูปที่เต้าโบอยู่ในชุดว่ายน้ำค่ะ
นี่นะคะเขาก็บอกว่าร้อนไม่หวุย

ตอนนี้ครูภาษาไทยกำไม้เรียวแล้วนะ เออ

ส่วนพวกเราทีมหน้าจอเองก็โอ้โห
แต่น้องโบเขาก็เป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างแสดงออกชัดเจนนะ
เรื่องของความรู้สึกเขาชอบเขาก็บอกว่าชอบ
เขาแบบรู้สึกยังไงเขาก็แสดงออกแบบนั้นเลย

มาต่อกันที่คู่ของโน่นี้กันบ้าง

ปีศาจน้อยพญาติน้อย

จนล่าสุดนิชาเขามีคำนิยามใหม่ให้กับความสัมพันธ์ของเขา
ก็คือคนที่รู้สึกดีชอบที่จะอยู่ด้วยกัน
เลยอะ เรียกแฟนง่ายกว่านะ

ไอ้เต้าปีศาจพี่โน่เองก็ไม่น้อยหน้านะ
ล่าสุดนี่ลงคลิปตอนที่ขับรถให้นิชานั่ง

เขาบอกว่าความสุขนี่
นิชาเองก็เข้ามาคอมเมนต์ด้วยอีโมจิรูปหัวใจด้วยนะคะ
แค่นี้ชาวโน่นี้ก็มีความสุขนะตามแคปชั่นโตโน่แล้วแหละ
สำหรับคู่นี้นะเขาเคยให้สัมภาษณ์ว่าใช้ความรู้สึกแล้วก็การกระทำมากกว่า
อยู่ด้วยแล้วรู้สึกแบบว่าสบายใจมีความห่วงใยให้กัน
ไม่รู้ว่าคู่อื่นเน้นคำว่าแฟนแค่ไหนแต่คู่นี้เขาสะดวกแบบนี้

แต่จริงนะเรื่องแบบนี้สะดวกใครสะดวกมัน
คุณผู้ชมบางทีพอไปจำกัดความมันมากว่าเป็นแฟนกัน
เราจะรู้สึกได้ถึงว่าพอเป็นแฟนมันจะมีขั้นตอนหนึ่ง สอง

ถูกต้องนะคะแล้วถ้าคนมีสามีแล้วเราเรียกว่าอะไรดีคะ
หมูเค็มหมาหวานอะไรก็เรียกไป